ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
คุณผู้ชมที่สงขลานะคะมีในหน้าค้าที่ดินยิงคู่อริจนเสียชีวิตค่ะ
วงเล่านะคะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วย
แต่มือยิงเขาก็รีบมอบตัวเลยนะคะเขาก็บอกว่ารู้สึกผิดที่ก่อเหตุนี้
เขาบอกว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบบอกว่าผู้ตายติดหนี้เขาเป็นล้าน
เป็นล้านเลยเหรอ ใช่ไม่ยอมใช้หนี้เขาบอกแบบนี้ค่ะเขาก็เลยโมโหค่ะ
นี่คือเป็นภาพตอนที่กู้ภัยกำลังช่วยเหลือนะคะตอนแรกคือบาดเจ็บนะคะ
ก็เนี่ยมีคนเจ็บมีคนตายคนเจ็บก็คือโดนลูกหลงไปสองคน
ยิงกันอยู่ที่หลังบ้านค่ะบ้านเลขที่หกทับเก้าซอยสามนะคะ
เขตเทศบาลเมืองคลองแหอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
คนที่ถูกยิงสามคนนะคะนายธนงศักดิ์บุญยอุดมศาสตร์หรือในบอย
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด นายปรีชาการพันธ์เป็นประธานสภาเทศบาลเมืองคลองแห
ถูกยิงเข้าที่ขาค่ะนางสุดใจอินทมโนอายุห้าสิบแปดปี
ถูกยิงที่ขาขวานะคะคือโดนยิงกันไปคนละหนึ่งนัดนะคะ
ผู้ภัยรีบนำตัวทั้งสามคนส่งโรงพยาบาลหัดใหญ่แต่สุดท้ายนายธนงศักดิ์เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักทุ่มหนึ่งได้เมื่อวานนี้ ตำรวจสภ.หัดใหญ่ตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
บนโต๊ะม้าหินมีลักษณะของการล้อมวงดื่มเหล้า มีขวดเหล้ามีโซดามีน้ำแข็งมีบุหรี่วางอยู่บนโต๊ะ
มีปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่ด้วยนะคะนี่นะคะ
ชาวบ้านบอกว่าทั้งสามคนก็เป็นเพื่อนบ้านกันก่อนเกิดเหตุก็ล้อมวงดื่มเหล้ากัน
เขาก็ดื่มเหล้ากันเป็นประจำคนก่อเหตุเนี่ยค่ะขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
จอดรถชักปืนแล้วยิงเลย ยิงไปสามนัด เป้าหมายคาดว่าอยู่ที่นายธนงศักดิ์นี่แหละ
เพราะว่านายธนงศักดิ์ถูกยิงเข้าที่ศีรษะนะคะนายธนงศักดิ์ก็คือผู้เสียชีวิต
ส่วนอีกสองคนคาดว่าจะโดนลูกหลงคนที่เสื้อสีขาวคือผู้ก่อเหตุนะคะ
อย่างที่บอกว่าผู้ก่อเหตุเขามอบตัวเขาไม่ได้หนีไปไหน
นายธวัชชัยเรืองฤทธิ์อายุสี่สิบเอ็ดปีหรือในทนในหน้าค้าที่ดินค่ะ
ในพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยแหละค่ะ
คือผู้ก่อเหตุนะคะมอบตัวทันทีหลังก่อเหตุ
ก็ไปมอบตัวที่สภ.หัดใหญ่แล้วก็สารภาพเลยว่า
ผมเป็นคนก่อเหตุผมเป็นคนยิงเองเอาปืนไปด้วย
ปืนสิบเอ็ดมอมอที่ใช้ก่อเหตุยังมีกระสุนอยู่
หนึ่งนัดอยู่เลยนะคะในรังเพลิงนัดหนึ่งในแกซีนอีกสี่นัด
ตำรวจสอบสวนค่ะนายธวัชชัยผู้ก่อเหตุบอกว่า

ผู้ตายอะเป็นหนี้เขาเป็นล้านครับ
ไม่ยอมจ่ายแล้วก็ยืดเยื้อมาเป็นปีแล้วค่ะ
มันมีความรู้สึกว่าเมื่อจะยกขึ้นนะครับแบบยกมือผมก็เลยกันอันเอียงข้างเลยครับผมจับ ปืน ผมที่รถเป็นแบบจอดอยู่คือผมเกี่ยวคนเดียวกับ แล้วผมจอดรถโกนผมไม่เห็นจอดรถโกนถึงก็ยกมือไหว้คือคนรู้จักกับแต่ยิงเขากันก็คือพอเขาวิ่งกันผมก็ยิงประมาณสามถึงสี่นัดก็ยิงปั๊บนั่นมาเราเนี่ย ครับครับคนเดียวอะ ขอครับคนเดียวพอเห็นปั๊บเราก็จับวิ่ง
วันนี้นะคะเราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่บริเวณโต๊ะม้าหินอ่อนที่เขาเคยล้อ
วงดื่มเหล้ากันด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะคะยังเห็นคราบเลือดอยู่เลยค่ะ

จากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะนางสุดใจนะคะนางสุดใจเองก็โดนลูกหลงนะ
โดนยิงเขาที่หน้าแข้งฝั่งขวาจนได้รับบาดเจ็บนะคะนี่ค่ะ
ใช่เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กับกลุ่มแม่บ้านที่อยู่บ้านใกล้กันก็จับกลุ่มคุยกันตามปกติ
ส่วนอีกกลุ่มก็คือกลุ่มผู้ชายกลุ่มพ่อบ้าน
เขาก็สังสรรค์กันที่โต๊ะม้าหินอ่อน
ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มา
มาถึงยกมือไหว้สวัสดีก่อนนะคะ
ก็มีการยกมือไหว้สวัสดีคนที่นั่งสังสรรค์กันอยู่ตรงนั้น
พ่อบ้านที่นั่งสั่งสรรค์กันอยู่ก็ยังชวนผู้ก่อเหตุเลยว่า
มาดื่มกินด้วยกันไหม ผู้ก่อเหตุปฏิเสธ
แล้วก็เดินไปที่พุ่มไม้ด้านหลังผู้เสียชีวิต
ชักปืนจ่อยิงเลยค่ะคือยิงเข้าที่หัวเลยนะคะ
ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยหนีกันคนละทิศคนละทาง
เธอเองก็โดนลูกหลงไปกระสุนเข้าที่ขาไปนัดหนึ่ง
ตัวผู้ตายตอนที่โดนยิงไปครั้งแรกเนี่ยนะคะ
ยังวิ่งได้ก็วิ่งออกมาล้มหน้าบ้าน
ผู้ก่อเหตุเดินมาและจ่อยิงซ้ำนี่ค่ะ ครับ
แล้วผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ระหว่างเกิดเหตุเธอบอกว่าก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะยิงเนี่ยนะคะ
ไม่พูดอะไรเลย หลังยิงเสร็จก็ไม่พูดอะไรเลย
หน้านิ่งมากค่ะเธอบอกผู้ก่อเหตุหน้านิ่งมาก
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอเองตกใจนะคะ
คือผู้ก่อเหตุก็รู้จักกันรู้จักคนในหมู่บ้านหลายคน
บอกตกใจมากที่มาก่อเหตุอะไรแบบนี้
คือเธอเองก็แค่โดนลูกหลงอะค่ะ
เขาก็ทักทายเออกินไหมอะไรประมาณนั้นไง
ก็จะนั่งชวนกินเหล้าเขาบอกเขาไม่กิน
นั่นแหละเขาก็เดินเดินออกไปนิดนึง
แล้วก็กลับเข้ามาพอกลับเข้ามาแล้วก็ยิงเลย

ถึงพี่อันโดนยิงเพราะว่าพี่วิ่งพี่วิ่งแล้ว
ไม่รู้โดนยิงตอนไหนตอนที่วิ่งนั่นแหละ
รู้อีกทีคือลงไปนั่งหน้าประตูแดงที่ติดกับประตูสเตเลสนะ
กี่นัดเหรอตอนเขายิงเขายิงคนตายนัดหนึ่งแล้วก็อีกยิงอีกนัดหนึ่ง
ก็มาโดนพี่แล้วก็ไปยิงคนที่คนที่คนที่โดนยิงนั้น
เขาหนีไงเขาวิ่งแล้วมาตายที่หน้าประตูแดงตรงนั้นแหละ
ที่ศพเขาตรงนั้นแล้วเขามายิงซ้ำเฉย
เลย อืม ไม่มีการพูดอะไรเลย
ไม่ ยิงแล้วก็ไป

รู้จักด้วยคนถ้าไม่รู้จักก็ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม

คนยิงยังไม่สนิทเท่าไหร่เพราะว่านานเข้ามาที
แต่คนตายนี่อยู่บ้านแค่กันเนี้ย

สำหรับศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ญาติได้นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดศรีสว่างวงค่ะ
แน่นอนนะคะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เราได้คุยกับน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสาวจริยาบุญญอุดมศาสตร์อายุสี่สิบสี่ปี

ปมปัญหาที่ผู้ก่อเหตุมายิงพี่ชายเธอคืออะไร
พี่ชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะคะ
เรื่องการกู้เงินเรื่องอะไรพี่ชายก็ไม่เคยเล่า
ถ้าพี่ชายเป็นหนี้จริงครอบครัวต้องรู้
ที่ผ่านมาพี่ชายไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใคร
นิสัยดีชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยซ้ำ
อยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะคะ
อยากรู้สาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่
ทางครอบครัวเขาก็กังวลว่าผู้ก่อเหตุจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่า

ครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตเขาบอกว่าเขาก็อยู่กันอย่างหวาดระแวง
การที่ผู้ก่อเหตุมายิงพี่ชายของเธอแบบนี้ค่ะ
ส่งผลทำให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็อยู่กันอย่างลำบากนะคะ
เพราะมีลูกสาวอายุสิบสี่และยังมีลูกชายอายุแปดขวบอะค่ะ เราไม่รู้จักเลยเราไม่ทราบเลยเราไม่เคยเห็นเลยอะค่ะ ไม่รู้จักเลยค่ะไม่ทราบก็คือไม่ทราบเลย ตอนทราบทราบเรื่องตกใจไหมครับ ตกใจค่ะ ก็ ก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าพี่เราไม่เคยมีศัตรูที่ไหนแล้วก็ไม่เคย ทราบว่าเขาเคยทะเลาะกับใครเลย
มีปัญหาเลยเหมือนตั้งใจนะคะเพราะว่ามันมันเหมือนตั้งสี่ห้านัดอะแล้วพี่เขาก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรเลย
แล้วเขาก็เหมือนกับคือพี่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนอะพี่ก็ไม่ทราบ
แล้วก็รู้แต่ว่าคือเขาเหมือนจะลุกวิ่งหนีแล้วอะแต่ว่าเหมือนเขามาตามซ้ำอะ
คืออยากให้คนทำผิดก็ต้องรับผิดอะค่ะ
แล้วอยากให้กฎหมายช่วย ให้ความยุติธรรมกับครอบครัวเราด้วย
เพราะว่าเราไม่ทราบว่าปัญหาจริงคืออะไรเพราะว่าเขาพูดเขาพูดสิ่งที่เขาพูดมา
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือความไม่จริงในเมื่อพี่เราก็เสียชีวิต
เขาไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ตอนนี้เพราะฉะนั้นก็คือต้องการให้ตำรวจหาหลักฐาน
ในสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์หรือว่าที่เขาสอบสวนมาว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า

นายธวัชชัยผู้ต้องหาก็อ้างว่าผู้ตายเขาติดหนี้เป็นล้านใช่ไหม
ทางญาติญาติบอกว่ามันก็แหม ฝั่งคนตายก็พูดไม่ได้แล้วนี่

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปดูที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะครับ
วันนี้บ้านปิดเงียบนะฮะตรงนี้ฮะบ้านหลังนี้นะฮะบ้านใหญ่ทีเดียวนะฮะ
ไม่มีใครอยู่นะครับ ก็ไปถามเพื่อนบ้านแถวนั้นได้ข้อมูลว่า
คนก่อเหตุเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ได้สักแค่สองสามปี ค่ะ
เท่าที่ทราบเนี่ยปกติมีอาชีพเป็นนายหน้าขายที่ดินนะจะอยู่กับภรรยาอยู่ด้วยกัน
คือโดยปกติที่เห็นก็เป็นคนอัธยาศัยดีมีน้ำใจ
พอรู้ข่าวว่าก่อเหตุยิงคนตายคนเจ็บแบบนี้เนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็ตกใจอยู่เหมือนกัน แกก็ดีนะบอกทักทายดีกับคนนั้นแกก็พูดจาดี กินข้าวยังทำอะไร
ตอนนี้นายธวัชชัยเนี่ยฮะผู้ต้องหาเนี่ยยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.หัดใหญ่นะครับยังสอบสวนไม่เสร็จนะฮะ
นายธวัชชัยเองที่เราไปดูล่าสุดเหมือนกับเริ่มสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปนะ
นี่เขายกมือไหว้ขอโทษไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตขอโทษไปยังผู้บาดเจ็บที่ถูกกระสุนลูกหลง
บอกว่าทำลงไปเพราะความกดดันและอารมณ์ชั่ววูบจากปัญหาที่สะสมมาเป็นแรมปี
อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ
เสียที่ผมกระทำเมื่อคืนเพราะผม เก็บอารมณ์เก็บกด อารมณ์โชว์วูบมาเป็นใช้เวลาพอเป็น เรียมปี แล้วก็ผู้ที่ ถูกหลุกลงผมไม่ได้เจตนาคือทำผมคว้าข้อโทษโดยครับผมก็เสียใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับผมขอโทษครับ ก็
ทางตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ก่อเหตุทั้งหมดนะคะ
ต้องสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
ก็ตอนนี้แจ้งข้อหาไปสี่ข้อหาค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะนะคะ
ตำรวจเตรียมนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาในวันพรุ่งนี้ค่ะ